จากวงการฟุตบอลไปต่อกันที่วงการรถยนต์ทางเรียบกันบ้างดีกว่าค่ะ

วันนี้กำลังจะเปิดฉากขึ้นเป็นวันแรกนะคะ

ก็มีความบันเทิงต่างมากมายที่จัดมาให้อย่างครบครัน
และวันสุดท้ายยังมีการแข่งขันจักรยานบนสนามแข่งรถด้วยค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะ
ก็จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
พร้อมกับยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทย
เนรมิตให้หมัดหาดบางแสนนะคะแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ระยะทาง สามจุดเจ็ด กิโลเมตร
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังได้รับการขนามนามว่า
เป็นสนามเฉพาะกิจแบบปิดเมืองที่สวยที่สุดในโลกด้วยค่ะ
เข้าร่วมพิสูจน์ความแรงมากที่สุดในประเทศไทยกว่า สามร้อย คันค่ะ
มีทีมแข่งรถชื่อดังมากมายเข้าร่วมประลองความเร็ว
ก่อนที่จะปิดท้ายในแต่ละวันช่วงค่ำถึงช่วงดึกนะคะ
กับกิจกรรมบันเทิงต่างบริเวณเรียบชายหาด
เต็มไปด้วยกลุ่มรถยนต์สวยงามจากชมรมต่างที่เอามาโชว์กันค่ะ
ที่จะมาเพิ่มความสนุกสนานให้กับคนที่เข้างานค่ะ
และในวันสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ
ก็ยังมีกิจกรรมเอาใจคนรักจักรยานค่ะ
บางแสนไททีเรียม สองพัน
แข่งขันเสือหมอบประเภทสี่ประเภททีมสี่คน
โดยมีเจ็ดสิบน่องเหล็กจากทั่วประเทศเข้าร่วมแข่งขันค่ะ

โดยคอจักรยานก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เชียร์ติดขอบสนามได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบจักรยานมากขึ้นด้วยค่ะ
คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งในและต่างประเทศตลอดงานนะคะ

ซึ่งก็จะสูงกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละยี่สิบค่ะ
เป็นอีกหนึ่งมหากรรมรถยนต์ทางเรียบที่ยิ่งใหญ่นะคะ
สำหรับผู้คนที่ชื่นชอบเรื่องของความเร็ว
เรื่องของรถยนต์และที่ชื่นชอบเรื่องจักรยานก็ไม่น่าจะพลาดค่ะ

ที่สำคัญยังได้ชมหาดสวยของประเทศไทยด้วยค่ะ
ไปทีเดียวได้นกสองตัวเลยค่ะ